ทีนี้ผลพวงผลกระทบจากโควิดนะครับคุณผู้ชม
กิจการปิดค่ะธุรกิจภาคการท่องเที่ยว
แล้วก็การเดินรถต่างก็ปิดกิจการเหมือนกันนะคะ
เราจะทยอยได้เห็นภาพต่อไปนี้เรื่อย
ก่อนหน้านี้เรานำเสนอคุณตาวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี
กราบรถแท็กซี่กราบลา
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์คล้ายกันเลยนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งกราบลารถทัวร์ที่ตัวเอง
ขับมาหาเลี้ยงชีพทั้งชีวิตค่ะ
ใครบอกว่าจะชินกับสิ่งที่เห็นตรงหน้าก็ชิน
ดิฉันไม่ชินค่ะ แต่อินแล้วก็เข้าใจความรู้สึก ครับ
ของคนที่เขาต้องทิ้งอาชีพที่เขารัก
มันไปต่อไม่ไหวอะค่ะเพราะว่าเจ้าของปิดกิจการนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าพิษนุธนสังค่ะ
โพสต์ภาพตัวเองนี่แหละก้มกราบรถทัวร์คันนี้นะคะ
เป็นรถทัวร์ของบริษัทแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรชบูรณ์

กลับลาก่อนนะแม่แม่ก็คือ แม่ย่านางใช่ค่ะ แม่ย่านาง
ชีวิตลูกแย่พาแม่ไปต่อไม่ไหวจริง
สั้นแต่ได้ใจความแล้วก็กินใจบาดลึกกรีด

ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับคุณพิษนุวัยสี่สิบแปดปี
ที่ตำบลบึงสามพันธุ์อำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
เขาเล่าบอกว่าขับรถทัวร์สายกรุงเทพภูเรือ
ทะเบียน หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้าสองสาม เพชรบูรณ์
ของบริษัทแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรบูรณ์

จนกระทั่ง สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาบริษัทประกาศ
หยุดวิ่งรถโดยไม่มีกำหนดเพราะสถานการณ์โควิด
ไม่รู้ว่าบริษัทจะกลับมาให้บริการอีกเมื่อไหร่
กระทั่งวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนอนคิดอยู่นาน
ตัดสินใจค่ะเดินทางไปที่บริษัทเพื่อทำเรื่องลาออก
ถ้าทำเรื่องลาออกเนี่ยเขาจะได้เงินมาก้อนหนึ่ง

บาทเพื่อใช้เงินก้อนนี้ประทังชีวิตค่ะ

แต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้สามหมื่นบาทจะได้เมื่อไหร่
แล้วสามหมื่นบาทจะเยียวยาครอบครัวเขา
ทั้งหกชีวิตไปได้นานแค่ไหนนะคะ
หลังจากทำเรื่องขอลาออกเสร็จปุ๊บ

ก้มกราบลาแม่ย่านางรถสำนึกในบุญคุณ
เพราะรถคันนี้ทำให้มีเงิน
เลี้ยงดูครอบครัวทั้งหกชีวิตทั้งภรรยาก็ป่วยเป็นโรคมะเร็ง
มะเร็งกระดูกระยะสุดท้าย
เขาบอกว่ารู้สึกหดหูและใจหายมาก

วันหนึ่งจะต้องมากราบลารถคันนี้
และไม่รู้ว่าจะมีโอกาสจะได้กลับมาขับมันอีกหรือเปล่าค่ะ
คือผมใช้ชีวิตอยู่บนรถตลอด กินนอน ขับรถทำงานคืออยู่กับรถตลอดไม่ได้ไปไหน ใช่ครับ เมื่อถึงวาระสุดท้ายเมื่อมันไปไม่ได้ เราก็จำเป็นที่จะต้องลาออกเพื่อที่จะเอาเงินประกันตัวมาเพื่อที่จะ ใก็คือผูกพันเลยใช่ไหมคะ ช้จ่าย
ในครอบครัวเพื่อประทังชีวิตตัวเองต่อไป ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมาสุดท้ายสุดแค่ตรงนี้ แล้วชีวิต
มากครับ
คือไม่มีรายได้

พี่พิษนุรักแล้วก็ผูกพันกับรถคันนี้มาก

คือมันไม่ใช่ว่าความผูกพันเนี่ยจะเกิดขึ้นระหว่าง

แต่นี่คือรถที่เป็นสิ่งของเขาก็บอกว่าเขาผูกพัน
จำใจจำลาจำจากกราบลารถเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
พิศนุบอกว่าระหว่างนี้มีคนแนะนำบอกว่าให้ไปรับจ้าง

เพราะไม่ได้มีทางเลือกมากนัก
ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาแสดงความคิดเห็น
แล้วก็ให้กำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจ